ถูกต่อยก็คือเหมือนมีการทำร้ายกัน

พ่อก็เข้าไปห้ามพ่อก็เลยถูกยิงไปด้วย
แต่ว่ามีการตามกันไปไปทะเลาะกันต่อถึงโรงพยาบาล
เดี๋ยวไปดูภาพที่โรงพยาบาลกันก่อนค่ะ
เถียงกันอยู่ที่โรงพยาบาลที่หน้าห้องฉุกเฉินเลยเมื่อคืนนี้ค่ะ
โรงพยาบาลศรีสังวานอำเภอเมืองแม่ห้องศรค่ะ
นี่คือกลุ่มครูผู้ชายเถียงกับคนยิง
ซึ่งเป็นลูกของครูอาสาที่ไปช่วยงานที่โรงเรียน

แล้วก็มาส่งโรงพยาบาลมาเจอกันอีกที่โรงพยาบาล

นี่คือคนเจ็บดูสภาพคนเจ็บ
นายปรัฐกรมูลฟองอายุยี่สิบเก้าปี
เดี๋ยวให้เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงนะคะ ผมกับพ่อคือนอนอยู่ที่บ้านครับแล้วก็ คือกลุ่มครูเขาจะมีสี่คนใช่ไหมครับเขาก็มาสูบน้ำในบ่อปลาทั่วไปเนี่ยครับ แต่เขาก็คือกินสุราด้วยเมาแล้วก็โวยวายเสียงดังครับ คือเดิมทีตั้งแต่ผมขึ้นไปเนี่ยคือไม่ได้ถูกกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นครับแต่ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อนนะครับ
ว่าเขากินดึกก็อย่างเวลาที่เห็นตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกว่าเนี่ยครับ ก็ลงไปห้ามไปก็คือมีเรื่องเขาก็ขู่มาผมก็คือยิงคือจะยิงห้ามที่เขาเนี่ยแหละครับแต่พ่อผมเข้ามากันก็คือโดนใส่พ่อครับปืนลั่นใส่พ่อครับประมาณนั้นครับคือทางนู้นจะพูดไงผมไม่รู้ครับแต่คือของผมคือเขาหาเรื่องครับพูดตรงๆมันมันมันไม่ไหวจริงครับ นี่คือคนยิงบอกพ่อ โดนต่อยเนี่ยค่ะที่โดนต่อย แล้วกระสุนเลยไปโดนพ่อด้วยครับ อืม

นายปรัฐกรอ้างว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มครูชายห้าคนสูบน้ำออกจากบ่อเลี้ยงปลา

พอตกค่ำครูสี่คนไปนั่งล้อมวงอยู่ข้างสระ
ก็นั่งดื่มเหล้ากันแล้วก็ส่งเสียงดัง
ตอนนั้นนายปรัฐกรกับพ่อนอนอยู่บนบ้าน
แล้วรำคาญเสียงจนทนไม่ไหว
ก็ไปขอร้องกลุ่มครูให้เงียบเสียงหน่อย
แต่กลับทะเลาะกันแล้วกลุ่มครูมาต่อยพ่อ
พอเห็นแบบนั้นด้วยความโอโหก็เลยวิ่งไปเอาปืนบนบ้าน

แต่กลุ่มครูกรูเข้ามาหาก็เลยยิงปืนใส่ไปสองนัด
นัดแรกเฉียวขาครูหนึ่งคน

แต่ว่าพ่อของตัวเองเนี่ยกระโดดมากระชากปืนออกจากมือ
กระสุนก็เลยพลาดไปถูกขาพ่อฮะ
ที่เห็นพ่อนั่งเจ็บอยู่บนรถนะครับ
ตำรวจสพหมอกจำแป่จับกลุ่มนายปรัฐกรระหว่างทางนะครับ
ขณะกำลังพาพ่อมาส่งโรงพยาบาล
ยึดปืน สิบเอ็ด มมได้หนึ่งกระบอกนะฮะ
คนที่ถูกยิงนะฮะครูที่ถูกยิงคือ
นายบุญชูตาหมู่อายุสี่สิบเอ็ดกระสุนเฉียวขาซ้าย
มีบาดแผลที่ศีรษะกับลำตัวด้วย
ส่วนนายอิทธิพลมูลฟองอายุห้าสิบเจ็ดครูอาสาพ่อของคนยิง
ก็ถูกยิงเขาที่ขาขวากับมีบาดแผลที่ปากนะครับ
ซึ่งทางตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
โดยบอกว่าทำไปเพราะโมโหแล้วก็มีความแค้นส่วนตัว
สอบสวนทราบว่าทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องระหองระแหงกันมาก่อนนะฮะ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับพกพาอาวุธปืนไปแล้วในเบื้องต้น
สุดท้ายก็เหมือนเดิม มีเรื่องระหองระแหงกันมาก่อน ค่ะ